กับกรณีคนร้ายไปชิงยาบ้าของกลาง
หลังจากไปคุมตัว
กลุ่มคนร้ายที่ไปชิงของกลางมาได้หมด

เป็นคนเรียกรับเงินหนึ่งล้านบาทแลกกับตัวผู้ต้องหา
โอ้โหคุณผู้ชมจนมีการออกหมายจับครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทั้งหกคนนะ ทั้งในอำเภอนะ
จ่าเอกภัยรัฐเนี่ยประหลัดอำเภอนะขออภัยแล้วก็อสห้านายมามอบตัวเอง
แล้วคนที่มาสอบสวนทั้งหกนายด้วยตัวเองคือใครล่ะ
รองผบตรรับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ท่านแถลงผลการสอบสวนว่าจากคำให้การทั้งหกนาย
พบว่าให้การเท็จครับไม่ได้ทำงานขยายผลเรื่องยาเสพติด
แต่ว่านำตัวผู้ต้องหาจะไปแลกกับเงินไง
เพราะไม่มีทั้งชุดคุ้มกันแล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาแค่คนเดียวเอง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลจากมือถือที่อศลบทิ้งไป
ว่ามีการเรียกเงินหนึ่งล้านบาทแลกตัวกับนายโด่ง
บริเวณสาลาเขียวริมถนนที่เกิดเหตุ
แต่กลุ่มคนร้ายเงินไม่พอขอต่อรองครับเหลือสองแสนได้ไหม
แล้วก็ไอซ์อีกแปดกิโลกรัมมูลค่าแปดแสนบาทรวมเป็นหนึ่งล้านบาท
ทั้งพยานและหลักฐานเนี่ยรองผบตรบอกว่าชัดเจนเพียงพอ
ก็เลยไปขอสารอนุมัติออกหมายจับครับ
ที่ให้การเท็จทั้งจำนวนคนร้ายที่ตอนแรกอ้างว่ามี ยี่สิบ คน

รถด้วยนะที่บอกตอนแรกเอารถแบ็คโฮลมาปิดอะไรเนี่ยใช่ไหม
เออที่บอกมีสี่คันสรุปมีสามคันครับ

แล้วก็บอกว่ามีรถแบ็คโฮลมาจอดขวางก็ไม่จริงเลย
รวมไปถึงเรื่องปืนของคนร้ายซึ่งตำรวจรวบรวมไว้หมดแล้ว
เหลือเพียงปืนของกลุ่มอศอีกห้ากระบอก
ยังอยู่กับไอ้สามคนที่ยังหลบหนีอยู่

แล้วก็ไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ถ้าหากมีผู้เสียหายที่เคยโดนประหลัดหรืออศชุดนี้เนี่ยเรียกรับเงิน
รองผบตรบอกมาแจ้งความกับตำรวจได้เลย
เบื้องต้นทั้งหมดโดนแจ้งสามข้อหาครับเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันกระทำความผิดเรียกรับประโยชน์
ให้การเท็จและปลอมแปลงป้ายทะเบียนรถยนต์ครับ
นี่รองโจ๊กสอบปากคำอยู่นานนะ
รวมหกคนล้านแปดนะคะทีเนี้ยจ่าเอกภัยรัฐอะพอหลังจากประกันตัวได้
นี่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวตอนแรกนี่ไม่ให้เลยนะไม่ให้ถ่ายภาพ
เอาแบบเอากระดาษปิดหน้าด้วยแต่พอหลังจากประกันตัวออกมา
จ่าเอกภัยรัฐบอกว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ในความบริสุทธิ์ค่ะ
เรามั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของเราล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อืมตอนตอนนี้มีความกังวลหรือเครียดอะไรมากไหมคะ
ไม่มีความกังวลครับเนื่องจากเราปฏิบัติงาน ตามอำนาจหน้าที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ

กันครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันครับขอบคุณครับ
ฐานในไลน์มันเป็นการล่อซื้อเดี๋ยวรอตามต่อนะเรื่องนี้คุณผู้ชม
นอกจากนั้นทีมข่าวได้รับการร้องเรียนจากแม่ของหนึ่งในผู้ต้องหายาเสพติดในพื้นที่ที่อำเภอคลองหอยโข่งที่สงขลาเนี่ยนะคะ
คือลูกโดนขังอยู่ตอนนี้ แล้วแม่บอกว่าลูกชายถูกประหลัดกับอสชุดนี้เลย
เรียกเงินแลกกับการปล่อยตัวคือลูกโดนมาแล้ว ย้อนไปปีที่แล้วค่ะดอมคุณผู้ชมคะสิบสามพฤษภาลูกโดนจับพร้อมกับไอซ์ร้อยกิโลกรัมอ๋อ
แล้วมีเพื่อนสนิทโทรมาหาเมียของลูกบอกว่าหาตังค์สองแสนมาหน่อยเอามาแลกกับการปล่อยตัวมาค่ะ
สองแสนเนี่ยครอบครัวเขาไม่มีเงินก็เลยต่อลองเหลือแสนห้าก็แล้วกันแล้วก็ให้นำมาให้๗๐๐บาทก่อนเพราะตอนนั้นเงินไม่พอคุณผู้ชม
ตอนนั้นเขานัดส่งเงินที่ริมถนนแยกสนามบินในตำบลควนลัง ที่อำเภอหาดใหญ่
ส่วนอีกก้อนละ แปดหมื่น บาท นัดไปส่งมอบที่ริมเสาไฟฟ้าในพื้นที่ตำบลบ้านพรุอำเภอ หาดใหญ่ครับ อืม
พอให้เงินครบแล้วลูกชายกลับโทรมาบอกว่าถูกคุมตัวไว้ ยังต้องให้อีกห้าหมื่นนะ อ้าว
เพื่อเอาไปขยายผลล่อซื้อยา
เดี๋ยวถ้าล่อซื้อสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวจะคืนให้แล้วจะลดยอดจำนวนยาให้ด้วย

ซึ่งชุดจับกลุ่มอ้างว่าเป็นขบวนการค้ายาเสพติด
สุดท้ายขยายผลจับกลุ่มได้เพิ่มแล้วก็คุมตัวลูกชายส่งที่สภคลองหอยโข่ง
ทีนี้อ้าวไหนบอกว่าถ้าสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวจะให้หมื่นบาทคืนใช่ไหม
แม่ก็ทวงถามเงินห้าหมื่นครับ อีกฝ่ายกลับบอกว่าไม่รู้โอนไปบัญชีไหน อ้าวเป็นอย่างนั้นไป ค่ะ อ้าว ค่ะ
แล้วก็มีการชี้ตัวอสคนหนึ่งจากภาพถ่ายลักษณะอ้วนเตี้ยบอกว่าจำหน้าได้แม่นเลยว่าเป็นคนที่มาคุยที่สภ.คลองหอยโข่งนี่แหละ
ตอนนี้ครอบครัวเขาต้องเป็นหนี้นอกระบบแล้วลูกชาย โดนโทษไปแล้วคุณผู้ชมฮะโดนตัดสินจำคุกไปสิบแปดปีอะโอ้ค่ะ
แต่ด้วยความเคารพนะครับคุณผู้ชมครับ เรื่องทั้งหมดนี้จะไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย
ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินไม่ต้องตามจับไม่มีปัญหาเลยถ้าทุกคนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ส่วนผู้ต้องหาที่ไปปล้นยาบ้าของกลางคุณผู้ชมมี เก้าคนนะแต่ตำรวจเนี่ยจับกุมมาได้หกคน ค่ะ
ยังเหลือสามคนหลบหนีอยู่แม้ว่าจะมีการประสานญาติให้ติดต่อเข้ามอบตัว
แต่ว่าตอนนี้ยังเงียบอยู่ยังไร้วี่แววนะครับ ค่ะ